สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะถึงว่า สองถึงสาม วันนี้นะคะประเทศไทยจะต้องประสบกับฝนทิ้งช่วง
แต่ไม่ได้หมายความว่าฝนจะหายไปเลยนะคะ
ยังคงพบฝนได้ค่ะในฝั่งตะวันตกของแต่ละภาค
คุณผู้ชมค่ะนั่นก็เกิดจากการที่ลมใต้เนี่ยพัดขึ้นมานั่นเองค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะคุณผู้ชม
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
แนะนำให้สำรองน้ำเอาไว้ใช้ก่อนฝนทิ้งช่วงนะคะ
พื้นที่ใดไม่มีฝนร้อนเกือบ สี่สิบ องศาค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนสลับฝน
ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ฝั่งอันดามันเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
เรือเล็กต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ครึ่งวันเช้าเนี่ยแดดดีดีนะคะแต่หลังบ่ายถึงค่ำเนี่ย
คนทำงานต้องระวังหน่อยนะคะเพราะว่าฝนเนี่ยตกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมเช้าวันแบบนี้นะคะวันอาทิตย์แบบนี้
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูการออกกำลังกายแบบใหม่ที่ประเทศรัสเซียค่ะ
ออกกำลังกายแล้วก็ก้มลงเก็บขยะนะคะเป็นการออกกำลังกายแบบรักโลกค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ